คือตำรวจของโรงพักพหลโยธินเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า ครับ
คุณตำรวจไปดูหน่อยในซอยลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดเนี่ยมีวัยรุ่นเนี่ยถูกยิง
ขณะที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนมานะฮะปรากฏว่าวัยรุ่นคนนี้ถูกยิงจริงค่ะ
แต่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าคู่อริยิงสุดท้ายคดีพลิกมันเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดพร้อมกันก่อนค่ะ

เสียงปืนใช่ไหมพี่กำลังจะถามว่าเสียงอะไร
ใช่ค่ะเสียงปืน คือตอนแรกเนี่ยคิดว่า
มันมีกลุ่มคู่อริไล่ตามกันมาหรือเปล่า

ผู้ชายที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดแยกยี่สิบสองหรือเปล่านะฮะ
สุดท้ายไปดูกล้องวงจรปิดไปตรวจวิถีกระสุนแล้ว

คนซ้อนท้ายนั่นแหละทำปืนลั่นใส่หน้าท้องตัวเองนะ
แล้วสุดท้ายคือเสียชีวิตนะคะ
เหมือนมีจังหวะเขาเอี้ยวตัวเนี่ยนะ เออ นั่นแหละค่ะ
เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดหนึ่งนัดนั่นแหละ
มาจากปากกระบอกปืนของตัวเองและปลิดชีพตัวเองนะคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เกิดขึ้นภายในซอยลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด แยก ยี่สิบสอง แขวงจันเกษมเขตจตุจักรนะคะ
บันทึกภาพผู้ชายสองคนได้เป็นวัยรุ่นนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอย
แล้วก็เสียงปืนดังขึ้นปั้งหนึ่งนัดได้ยินนะ
คนซ้อนท้ายที่เสียชีวิตชื่อว่านายวีรยุทธ์สามัญเมือง
ชื่อเล่นก็คือนายอามนะคะอายุสิบแปดปีถูกกระสุนยิงที่หน้าท้อง
เหตุการณ์เนี่ยเขาเกิดขึ้นขณะที่เขาไปซ้อนท้ายเพื่อนอีกคนนึง
ชื่อว่าเบิร์ตนะคะตำรวจสนพหลโยธินค่ะสุดท้ายต้องไปควบคุมตัวเบิร์ต
มาสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่ค่ะควบคุมตัวเบิร์ตมาสอบปากคำแล้วรีบนำตัวขึ้นไป
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจนะนี่เอาไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตรวจร่างกายหาสารเสพติดอะไรด้วยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนพบว่า อาม ที่เสียชีวิตเนี่ยเบิร์ตบอกว่า
ก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุเบิร์ตกับอาร์มเนี่ยเข้าไปก่อเหตุมาก่อน
ก่อเหตุฟันกลุ่มคู่อริแล้วกำลังจะไปตามหาเรื่อง
คนที่น่าคล้ายกับกลุ่มคู่อริอีกคนหนึ่ง
กระทั่งอามที่ซ้อนท้ายทำปืนลั่นใส่ตัวเอง
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ก็เสพสารเสพติดมาด้วย
สารเสพติดที่ว่าส่วนผสมเคนมผงค่ะ
กำลังคึกเลย กำลังคึกเลยนะคะนี่เห็นไหมเสพยามาก่อนแล้วจะไปไล่ทำร้ายคู่อริ
ควงปืนมาด้วยสุดท้ายไอ้ปืนที่ควงมายิงใส่ท้องตัวเองเสียชีวิต
เหมือนจะเอี้ยวเอาปืนเก็บหรือจะเหน็บอะไรสักอย่างนะ
จังหวะนี้แหละค่ะที่ปืนพี่ลั่นไปเองนะคะ
กลุ่มที่ถูกนายเบิร์ตกับนายอามขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ฟันยอม
บอกว่าเขาเคยมีปัญหากันเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันอีกเลยนะคะ
วันเกิดเหตุกลุ่มของผู้ตายกลับเข้ามารุมฟัน
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณด้านหลังแล้วก็เย็บไปห้าเข็ม
ก่อนที่นายอามจะหยิบปืนออกมาเขาก็เลยตัดสินใจรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีนะคะ
แค้นอะไรนะเพราะอยากให้เรื่องมันจบไป
ตอนนี้ต่างคนต่างโตแล้วอยากทำงานทำการอยากให้อีกฝั่งเลิกนิสัยแบบนี้สักทีค่ะ

ห้าเข็มโตแล้วพี่ผมไม่ได้อะไรกับใครก็แล้วกัน

คือทำงานดีกว่าพี่ช่วงนี้
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีกับนายเบิร์ตนะคะ
นายเบิร์ตเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่

ดำเนินคดีกับนายเบิร์ตในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าโอ้ข้อหารุนแรงนะคะ
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธปืน
ไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ